ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่ตูนต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ที่ถามคุณผู้ชมไปว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่มา
อ่าแล้วกลัวว่าจะหายจะทำยังไง

บางคนก็บอกว่าถ่ายรูปเอาไว้บางคนก็เซ็นชื่อ

เพราะว่าเป็นประเด็นที่เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะคะ

เรื่องของเครื่องรางของขลังค่ะ
กุมารทองเรียกทรัพย์ตะกรุดเหนือดวง

จังหวัดปฐุมธานีที่สำนักเขามีการปลุกเสก

ใครมีเครื่องรางของขลังเหล่านี้โอ้โห
ดวงดีมากใครจะมาคิดร้าย

แล้วก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังระดมมาทำพิธีปลุกเสกเลยนะคะ

ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายอดจองนะ

ฮ่องกงจีนไต้หวันมาเลเซีย

ไปที่สำนักเนี่ยค่ะนี่เขาทำพิธีปลุกเสกกันอยู่

นี่เป็นภาพของเมื่อคืนที่ผ่านมา มีพิธีไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ใช่ค่ะ

เขาบอกว่ากุมารทองเนี่ยนะคะต้องปลุกเสกเวลากลางคืน
กันว่าเสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมาร

ก็ได้ไปเจอกับลูกสาวของอาจารย์
ก็เห็นเนี่ยเครื่องรางของขลังเต็มเลย

จงกระเบนแบบโบราณเราก็คุ้นกันอยู่แล้ว
ส่วนตะกรุดเหนือดวงหรือตะกรุดพระพุทธเจ้าเหนือดวง

มีหลากหลายขนาดเลย

คนไทยก็มีชาวต่างชาติก็เยอะ
ก็ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมเช่ากุมารทองไปบูชาค่อนข้างเยอะนะคะ
เพราะเขาเชื่อกันว่าจะทำให้มีโชคลาภด้านการค้าขาย
การพนันชีวิตดีขึ้น
มวลสารที่นำมาปลุกเสกนั้นเขาบอกว่ามีเศษกระดูกมนุษย์ค่ะ

ใช่มีเศษกระดูกมนุษย์มีน้ำมันพราย
ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณของกุมารแล้วก็มีลูกเต๋าด้วย

ราคาคนไทยเนี่ย สามพันถึงสี่พันห้าร้อย บาท
ส่วนราคาต่างชาติแพงขึ้นไปอีก
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าเนี่ย
ปลุกเสกแบบนี้คิดว่ามันผิดกฎหมายไหม
ลูกสาวก็ยืนยันว่าไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะ
ไม่ได้เข้าข่ายงมงายหรือหลอกลวงประชาชน
เพราะคนเขาก็บูชากันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ฟังเสียงลูกสาวของอาจารย์แจ้วเหนือดวงนะคะ
มวลสารก็จะมีเป็นผงกระดูก
แล้วก็มีน้ำมัน
แล้วก็เป็นผงพายกุมารค่ะ
ผลกระดูกนี่คือกระดูกอะไร
ผงกระดูกแบบกระดูกไอ้คนเนี่ยค่ะ

แล้วกระดูกเด็กเราไปเอามาจากไหน ก็ พ่อ

หนูว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนค่ะ
ว่าใครจะเชื่อในสิ่งไหน

เพราะคนเราบางทีความคิดไม่เหมือนกัน
คิดว่าเป็นมีกระดูกเด็กใส่เข้าไปนะคะ

ทีมข่าวก็ไปถามความคิดเห็นของคนนะ
คุณภาคภูมิว่ามีความคิดเห็นยังไง

บางคนก็เชื่อมากแต่บางคนก็อาจจะไม่เชื่อ
ก็ไปคุยกับแม่ค้าขายไก่ทอดคนนี้ค่ะ
เขาบอกว่าไม่เชื่อเรื่องของการบูชาเครื่องรางของขลัง

มีความคิดที่จะบูชาแหละแต่ไม่กล้า
เพราะเชื่อว่าการลงมือทำ

มันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเช่าเครื่องรางของขลังอะไร
ส่วนคนที่เชื่อก็ต้องแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็มีบางคนแหละเขาก็บอกว่าเชื่อเหมือนกัน

เพราะเราไม่ได้เอาเขามาเลี้ยงอย่างนี้

เราไม่ได้แบบยุ่งกับของพวกนี้อะไรประมาณนี้
อันนี้มันก็อยู่ที่

ความเชื่อของแต่ละคนนะแต่ส่วนตัวผม

ไม่เกี่ยวกับการที่ว่า

ของร่างของขังอะไรอย่างนี้

มันก็เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจนะ

กุมารทองเรียกทรัพย์และตะกรุดเหนือดวงเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะได้มีการเชิญ

เป็นจำนวนมากมาร่วมนะคะก็มีทั้งพระเกจิอาจารย์สายพระเวทก็มาร่วมนั่งปลุกเสกโอ้โห
มีรายนามรายชื่อเยอะมากจริง

มันเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือเปล่านะคะ

เขาบอกว่าโอ้โหจะทำให้มีเสน่หมเมตตามหานิยม

มีชื่อเสียงหอมขจรกระจายทำมาค้าขึ้น

มีสตังค์หรือยังให้เช่าเนี่ย